คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
อาจารย์สุภาพหยิบยกเอาเรื่องที่คุณหมอมนูลลีชเวงวง

พอเห็นอ่านโพสต์มันน่าตกใจเหมือนกันนะ

ที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตจากโควิด
สายพันธุเดลต้าในไทยจะเพิ่มสูงขึ้น

คุณหมอพูดถึงตัวเลข สามสิบห้า ล้านคน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สุภาพ

อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าเราอย่าประมาทว่ามันจะเป็นไปไม่ได้
คุณหมอมนูลลีชเวงวงเป็นใครครับ
เป็นหมอใหญ่เป็นหมอดังที่วงการแพทย์รู้จักท่านดี
ท่านเป็นแพทย์เฉพาะทาง แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจ
ของโรงพยาบาลวิชายุทธ์
คำเตือนจากคุณหมอมนูลได้รับการขานรับ
เห็นความสำคัญจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับเช้าวันนี้
เอาไปพาดหัวกันเป็นหัวใหญ่เลยครับ
เช่นพาดหัวว่าหมอเตือนร้อยวันอันตราย
หายป่วยห่วงป่วยครึ่งประเทศ ตายสามหมื่น แนะต้องเร่งฉีดวัคซีน
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกจี้บิ๊กตูออกพรบมั่นคงด้านวัคซีน
หยุดส่งออกแอสตราเซเนกาชั่วคราวแล้วนำมาฉีดภายในประเทศก่อน
อีกหัวข่าวหนึ่งบอกอยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้นี่
การติดเชื้อโควิดในประเทศไทยมันจะเดินทางไปถึงจุดนั้นเฉลอครับ เรา
ลองฟัง เฟซบุ๊ก ของหมอมนูล ยาวหน่อยครับแต่ต้องอ่านให้ฟัง
จากเชื้อโควิดสายพันธุเดนต้าในไทยจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
ต่อให้มีมาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นแค่ไหนอยู่บ้านก็ไม่สามารถหยุดเชื้อได้
บ้านกลับเป็นแหล่งระบาดที่สำคัญที่สุด จึงควรผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์บางอย่างได้บ้าง
ก่อนที่เศรษฐกิจจะเสียหายไปมากกว่านี้
ในร้อยวันข้างหน้าผู้ติดเชื้อที่แท้จริงของไทยอาจจะเพิ่มเป็นสามสิบห้าล้านคน
หมายถึงไทยครึ่งประเทศจะติดเชื้อและจะมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามหมื่น คน
คุณหมอบอกว่าคนไทยฉีดวัคซีนป้องกันวัคซีนเข็มแรกแล้ว สิบหก ล้านคน ยังขาดอีก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน
วิธีเดียวที่จะลดจำนวนผู้ป่วยหนักและลดจำนวนคนเสียชีวิตคือการฉีดวัคซีน
ต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุดภายในร้อยวันข้างหน้า
ไม่ใช่รอถึงปลายปีนี้หรือรอต้นปีหน้า
ฉีดวันละห้าแสนคนโดยให้แข็งแรงให้เข็มแรกทุกคนไปก่อน
เมื่อมีวัคซีนเพิ่มค่อยให้เข็มสองภายหลัง
คุณหมอบอกว่าปัญหาสำคัญเรากำลังประสบขณะนี้คือ
เราขาดแคลนวัคซีนอย่างหนัก
ให้ส่งมอบวัคซีนที่สั่งจองล่วงหน้าให้ประเทศไทยเร็วขึ้น
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะประเทศไทยสั่งจองวัคซีนล่วงหน้าน้อยแล้วช้ากว่าประเทศอื่นเขา
ผมเห็นด้วยกับศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประเสริฐเอื้อวรากูล
คณะแพทย์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ที่เสนอให้นายกใช้อำนาจตามพรบมั่นคงด้านวัคซีน
งดการส่งออกวัคซีนที่ผลิต ที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์
ให้ประเทศอื่นเป็นการชั่วคราว
ขณะนี้สยามไซแอนมีกำลังผลิตวัคซีนประมาณเดือนละ สิบถึงสิบห้า ล้าน
ถ้าใช้อำนาจตามพรบที่ว่าจะทำให้ประเทศไทย
มีวัคซีน สามสิบถึงสี่สิบห้า ล้านในช่วงสามเดือนข้างหน้า
ถ้าทำเช่นนั้นเราก็มีโอกาสจะลดความสูญเสีย
เราจำเป็นต้องทำเชื่อว่าประเทศอื่นก็คงทำแบบเดียวกับเรา
ถ้าเจอสถานการณ์ที่ว่านี้ เห็นไหมครับ
อย่าคิดว่าเรื่องที่หมอมนูลโพสต์เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
เราลองย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา
วันหนึ่งประมาณสองหมื่นกว่าคนไม่มีใครเชื่อหรอกครับ

ประเด็นคือว่าคำเตือนจากคุณหมอมนูลเนี่ย
เราควรจะตั้งหลักคิดแล้วเตรียมตัวเตรียมการรับมือกันยังไง
ถ้าสถานการณ์เลวร้ายอย่างนั้นเกิดขึ้นจริง
คือมีคนติดเชื้อครึ่งประเทศ คนตายจะถึงสามหมื่น
สิ่งที่รัฐบาลหรือทุกฝ่ายจะต้องคิดคือหนึ่ง รัฐต้องเตรียมสถานที่ที่จะดูแลรักษาคนติดเชื้อ
เพิ่มมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในเวลานี้ สถานที่ที่จะเตรียมไว้ในใจก็คือสถานที่ดูแลผู้ป่วยทุกประเภท
ก็คิดว่าจะให้มีหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์พักคอยเนี่ยต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริง
โรงพยาบาลสนามที่กำลังขยายไปที่นั่นที่นี่ในเวลานี้เนี่ย ต้องคิดต่อไปอีกครับว่า
ยังมีที่ไหนที่จะหาสถานที่ขยายได้อีก
โรงพยาบาลหลักที่มีเตียงคนไข้หนัก
จะขยายเพิ่มเติมได้ไหม
เพราะว่ามันต้องมีอุปกรณ์ต่างมากมายประจำอยู่กับเตียง

ต้องเตรียมบุคลากรทางการแพทย์รองรับกันยังไง
ถึงจะให้เพียงพอกับสถานการณ์
เพราะที่เป็นอยู่เวลานี้บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรสาธารณสุขทุกฝ่าย
เต็มมือล้นมือกันหมด
ถ้ามีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างที่หมอมนูนว่า
มันจะทำยังไงกันครับที่จะรับมือได้
แต่ว่าต้องคิดครับเราจะเอาบุคลากรทางการแพทย์มาจากไหน
มาเติมเพื่อรองรับหน้างาน เราจะเอาระบบสาธารณสุข
มา มาทำยังไงที่จะให้เพียงพอ เราเตรียมรับมือไว้ยังไงครับ
มาอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องใช้และเกี่ยวข้องกับการรักษา
มันต้องใช้มากขึ้นเราเตรียมคิดเผื่อเอาไว้แล้วหรือยัง
เรื่องเงินเรื่องงบประมาณที่ต้องใช้มากขึ้น รัฐบาลคิดเผื่อไว้หรือยังว่า
ถึงเวลาขึ้นมาจะดึงเอาเงินจากก้อนไหนมาใช้ แต่ที่ผมคิดได้ทันทีก็คือว่า
เงินงบกลางที่กรรมธิการงบประมาณเขาตัดออกมาจากหน่วยงานนั้นกระทรวงนี้กรมนี้
แล้วเอามากองไว้ตรงกลางแล้วก็ให้เป็นงบกลางที่นายกมีอำนาจที่จะจัดการใช้ได้
เรื่องนี้แหละไอ้งบกลางเนี่ย ต้องเผื่อไว้เลยครับ
ประเด็นนี้ทั้งรัฐบาลทั้งนายกทั้งสอสอต้องเห็นตรงกันแล้วต้องไม่ทะเลาะกัน
ถ้าวันหนึ่งจะเอาต้องงบเอากลางออกมา
ปิดท้ายขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ ขอแสดงความอาลัยกับข่าวร้ายนี้ครับ
โควิดฆ่าหมอแอ้ม แพทย์หญิงด่านหน้าโรงพยาบาลภูมิพล
สลดตายตามพ่อแม่ที่ติดโควิดไปก่อนนี้
หมอแอ้มคือนาวากาศเอกหญิงแพทย์หญิงสลัญญา ราพานิช
ปิดท้ายถึงคุณหมอแอ้ม
ใบไม้สีขาวเมื่อคราวร่วง
คือผลพวงการทำงานของด่านหน้า
พญาโศกกล่อมบันเลงเป็นเพลงลา
ส่งนางฟ้าให้ดวงดาวเช้าวันนี้